ทีนี้ค่ะตอนนี้สิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ
เรามีภาพที่สหรัฐอเมริกานะคะภาพนี้เนี่ยถูกเผยแพร่โดย
ระวีโรธรุ่งสัตว์นักกายภาพบำบัดจากชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ของสหรัฐอเมริกา
ว่ามีคนไทยในต่างแดนได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ
แล้วก็ เอ่อ เขาจะให้เราเข้าไปในแอปเพื่อที่จะ confirm นะครับ
ว่าเรามีประวัติยังไงบ้างแล้วก็ เรามีการแพ้สารอะไรยาอะไรหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าประวัติสุขภาพเราเป็นยังไง
แล้วก็ เราก็จะมีเบอร์โทร มาให้นะครับว่า
นี่นะคะคือนายระวีทำงานเป็นนักกายภาพบำบัดนะคะ
แล้วก็ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าทำให้ได้รับการติดต่อ
ให้มารับวัคซีนเป็นกลุ่มแรก
การรับวัคซีนในสหรัฐอเมริกาเป็นไปตามความสมัครใจนะคะไม่ได้บังคับค่ะ
ที่ได้รับเป็นของบริษัทไฟเซอร์ของสหรัฐอเมริกา
โดยมีการฉีดวัคซีนเข็มแรก
ก่อนที่จะได้รับวัคซีนโดสที่สองในอีกยี่สิบเอ็ดวันต่อมา

ก็จะมีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวเล็กน้อย
ระบมที่แขนที่โดนฉีดวัคซีน
แต่ไม่ได้มีอาการข้างเคียงรุนแรงนะคะ

ที่รับวัคซีนแล้วก็ไม่มีอาการผิด ปกติอะไร เลย ที่เขาแจก
คนที่รับวัคซีนในพื้นที่ประมาณ หกพัน คน
มีแพ้อยู่สี่คน
ส่วนอีกหนึ่งคนต้องสังเกตอาการ
คือส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้รุนแรงอะไร

อาจจะมีอาการแพ้ชัดเจนกว่าเข็มแรก
เพราะว่าจะมีการสร้างภูมิขึ้นมานะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูผลกันอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้คือครอบครัวของคุณระวีนะคะ
ส่วนคนไทยเองก็รอปีหน้านะฮะ ใช่

แล้วก็รอวัคซีนกันอยู่นะครับ